รอบคัดเลือกนัดที่สองนะครับเจอกับศรีลังกา
แล้วก็ทีมชาติไทยเองก็ต้องเจอปัญหาในการที่จะต้องเจาะเกมรับ
ของทางศรีลังกาที่ลงไปรับลึกนะครับ
แต่ว่าสุดท้ายทีมชาติไทยก็เอาชนะไปได้สองประตูต่อศูนย์นะครับ
ก็ทำให้โอกาสที่จะเข้าไปสู่รอบสุดท้ายก็มีสูงมากขึ้น
แต่ว่านัดสุดท้ายเนี่ยต้องไปวัดแชมป์กลุ่มกับทางอุสเบกิสถานนะครับ
นัดแรกไทยเราเอาชนะมาลดีฟมาได้ สามศูนย์
แล้วก็ในนัดที่สองเจอกับศรีลังกานะครับ
มาโน่เองก็ยึด สิบเอ็ด คนแรกจากเกมกับมาลดีฟเช่นเดียวกับทางศรีลังกานะครับ
นาทีสามสี่ครับไทยขึ้นนำหนึ่งศูนย์สารัตตักมาให้พิธิวัตร
แล้วก็ย้อนมาให้ทางธิติพันธ์พ่วงจันทร์นะครับ
วอลเล่เสียบมุมเข้าไปไทยขึ้นนำก่อน หนึ่งศูนย์
เป็นการประสานงานของทางแผงมิดฟิลด์ทีมชาติไทยนะครับ
สารัชพิธิวัฒน์แล้วก็ธิติพันธ์

ครึ่งหลังไทยขยับเอาวิรเทพไปเล่นตรงกลางนะครับ
เกมวูบวาบมากขึ้นแล้วก็สุดท้ายมาได้ประตูที่สองครับ
ชยาวัฒน์ไหลให้วรชิตตวัดยิงเสียบมุมเข้าไป
ในนาทีที่เก้าสิบห้าช่วงเวลาที่เหลือไม่มีประตูเพิ่มนะครับ
จบเกมทีมชาติไทยชนะศรีลังกาไปสองประตูต่อศูนย์นะครับ
มีหกคะแนนเต็มจากสองนัดก็โอกาสเข้ารอบ
สุดท้ายก็มีสูงเลยทีเดียวนะครับ
รูปเกมออกมาในแบบที่คิดเอาไว้อาจจะอึดอัด
แต่สุดท้ายก็ทำหน้าที่ได้ตามเป้าหมายนะครับ
นั่นคือพยายามจบสกอร์แรกและสองเพื่อปิดเกมให้ได้
ซึ่งเชื่อว่านักเตะทุกคนก็พร้อมที่จะลงเล่นในเกมสุดท้าย
กับทางอุสเบกิสถานแม้จะเป็นทีมที่แข็งแกร่ง
แต่จะทำให้เต็มที่ที่สุดนะครับ
ผลอีกคู่ในกลุ่มเดียวกันทางอุสเบกิสถานก็ถล่มเอา

ส่วนอีกลูกได้จากทางออสตันอูลูลอฟนะครับ
สุดท้ายก็ต้องไปวัดแชมป์กลุ่มกับไทยในนัดสุดท้าย
ตารางคะแนนหลังผ่านไปสองนัดในกลุ่ม ซี
อันดับหนึ่งก็อุซเบกิสถานนะครับแข่งสองนัด
ชนะไปสองนะครับยิงไป เจ็ดลูกแล้วก็ไม่เสียประตูเลย
มีหกคะแนนเช่นเดียวกับทีมชาติไทยนะครับ
อันดับสอง แข่งสองนัดมีสี่คะแนนนะครับ
ยิงได้สี่นะครับมีหกคะแนนอันดับสามศรีลังกา ไม่ชนะใครเลยนะครับ
เช่นเดียวกับมาลดีฟอันดับสี่แข่งสองนัดก็ไม่ชนะใครตกรอบทั้งสองทีมนะครับ
โปรแกรมในศึกชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม รอบคัดเลือกนะครับ
นัดสุดท้ายน่าสนใจครับทีมชาติไทยจะเจอกับทางอุซเบกิสถาน
แย่งแชมป์กลุ่มกันนะครับวันที่สิบสี่มิถุนายนนี้
เวลาสี่ทุ่มครึ่งเข้าสัญญาณถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลาสี่ทุ่มสิบห้านาทีครับ
ไปดูความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีเมื่อวานนี้เดินทางกลับถึงประเทศไทยแล้วนะครับ
เดินทางถึงประมาณสามโมงครึ่งนะครับ
หลังเสร็จภารกิจในศึกชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสอง รอบสุดท้าย
ทางโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะฆะกุนซือของทีมชาติไทยนะครับให้สัมภาษณ์ว่า
โดยรวมพอใจที่ได้สี่แต้มจากเหตุการณ์ต่างที่เกิดขึ้น
ทั้งการรวมตัวซ้อมก่อนแข่งที่มีเวลาน้อย
รวมถึงปัญหานักเตะไม่สบายก่อนแข่งกับเกาหลีใต้นะครับ
ซึ่งบางอย่างไม่ใช่เรื่องที่จะควบคุมได้
เชื่อว่าถ้าพร้อมกว่านี้ในหลายด้าน
น่าจะทำผลงานได้ดีกว่านี้ครับ
ผมว่าเราก็น่าพอใจนะครับเพราะว่า
ด้วยปัจจัยหลายอย่างนะทำให้เรา
คือทำให้เราพลาดที่ไม่ได้เข้ารอบแปดทีม
แต่ว่า ถ้าเรามองกลับกันว่าด้วยระยะเวลาเต็มตัว
หรือ ผู้เล่นบาดเจ็บนะครับโดยเฉพาะในนัดสุดท้าย
ผมว่าถ้าเกิด เรามีผู้เล่นพร้อมผมว่าเราน่าจะได้ไปต่อ
แต่ว่าอย่างน้อยเก็บสี่คะแนนผมว่าก็ถือว่าน่าพอใจครับ